ไปที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิศนุโลกนะคะ

ลักษณะคล้ายหน้าคนมีหน้าผากมีตามีจมูกมีแก้ม

เออเหมือน รู้เลยว่าตรงไหนจมูกตรงไหนปาก เหมือนไหม เป๊ะเลยอะ

ก็จะเห็นชัดเลยว่าคล้ายหน้าคนค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะคะจริงแล้วอำเภอเนินมะปรางเนี่ย
เขามีแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติ
ลักษณะคือเชิงชุมชนเนี่ยเยอะนะคะ
แล้วล่าสุดเนี่ยคณะกรรมการป่าชุมชนของพื้นที่เนี่ย

เดี๋ยวคิดว่าเออหลังโควิดมันซาเนี่ยคนจะได้มาเที่ยว
ตรงนี้บรรยากาศธรรมชาติสวยมาก
เขาก็เลยเดินสำรวจสำรวจสำรวจ
แล้วไปเจอตรงนี้ หินคล้ายหน้าคน
นี่พี่ดูสิ เห็นตรงนี้ยิ่งชัดเลยอะ
นี่เห็นไหมเหมือนเขาเอามือเข้าไปในปากคนใช่ไหมคะ
ใช่เออมันแปลกมากเลยนะคะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าโควิดซาเนี่ย
ใครอยากจะไปนะพิสูจน์ว่าเออมันคล้ายหน้าคนจริงหรือเปล่า
หรือบอกว่าอยากจะไปแชะไปถ่ายภาพก็ไปได้นะคะ

ด้านล่างจะเป็นหมู่บ้านทุ่งนานะคะ
คือบรรยากาศดีเอาพูดคำนี้คำเดียวเลย

ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ขึ้นชื่อ